ส่วนนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็แสดงความยินดีกับ
วงการส่งก็แล้วกัน ที่เราก็จะได้ดำเนินการกันไปสำหรับพระที่แม่ ค่ะ
ปฏิบัติตัวนะฮะเมื่อวานนี้อย่างที่ทราบข่าว

ชาวบ้านเขาแจ้งบอกมีพระรูปหนึ่งขับรถแบบโอ้โหแล้วก็เนี่ย
วุ่นวายไปหมด ดูเหมือนจะเมาด้วยแล้วก็เมาจริง
ไม่ได้เมาแค่แค่เหล้าด้วยนะ ค่ะ
ยาบ้านี่เต็มย่ามเลยสามสิบกว่าเม็ด
นี่เป่าตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกาย
สองร้อยสิบห้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ กลางวันแสกๆนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
พื้นที่หน้าตลาดที่บ้านคำอาหวนนะครับ
ในพื้นที่นิคมคำสร้อยที่มุกดาหาร สุดท้ายสพนิคมคำสร้อยเนี่ย
คุมตัวมาดำเนินคดีแล้วก็เป็นพระดัง
คืออดีตหลวงปู่เดือนชัยพระหลักชัยสร้างสุระวัยหกสิบสองปี
ตอนที่มีข่าวเรื่องของน้องชมพู่ที่กกอก
ก็อย่างที่ทราบเคยไปดูดงดูดวงเขียนใบ้เลขอะไรพวกนี้นะฮะ
ไปทำนายทายทักเรื่องของน้องชมพู่จากนั้นก็มีข่าวต่อเนื่องมาเรื่อย
นี่เป็นภาพเมื่อวานนะครับถูกคุมตัวไปดำเนินคดี
แล้วถูกพาไปศึกก่อนด้วยนะฮะที่วัดสุรัตนาราม
ภาพในอดีตนะคะที่หมุนตัวเนี่ย
ซ้ายมือคือตอนที่ว่าเขาไปทำพิธีปลุกเสกอะไรพวกเนี้ยนะ อ่า ค่ะ
ส่วนขวามือนี่คือจับศึกเมื่อวาน

ตำรวจเบิกตัวออกมาจากห้องคุมตัวผู้ต้องหา

เมาไม่เมาไม่รู้แต่ตำรวจบอกว่าต้องสอบปากคำวันนี้คุณเข็มมาสอน

สอบไม่ได้เมื่อวานนี้เมาพูดจาไม่รู้เรื่อง
โอ้โหทั้งเหล้าทั้งยาบ้าอะไรเต็มไปหมดนะฮะเมื่อวานนี้
วันนี้ต้องคุมตัวออกมาสอบปากคำช่วงสายนะฮะ
ก่อนจะพาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
ตำรวจแจ้งข้อหาห้าข้อหานะครับเรื่องยาเสพติดเรื่องยาบ้านะครับ
มีไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็เรื่องเสพยาเสพติดครอบครองแล้วก็เสพ
เรื่องขับรถแล้วก็เสพยาบ้า
ขับรถก็คือเมาแล้วขับด้วย แล้วก็ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร
เนี่ยดูยาบ้าที่เจอที่ตัวสิคะ

พูดไม่รู้เรื่องจริง ถึง
ก็ไม่แปลกใจแล้วฮะที่เมื่อวานนี้ทั้งวันทั้งคืนตำรวจจะสอบปากคำไม่ได้

ตอนจับศึกยังพูดไม่รู้เรื่องเลย
ซึ่งทั้งหมดห้าข้อหาวันนี้นะตำรวจบอกว่า
ก็ถ้าอัตราโทษรวมกันทั้งหมดแล้วก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบห้าปี
ตอนนี้อายุหกสิบสอง ค่ะ
โอ้โหนี่ครับอดีตหลวงปู่เดือนชัยนะฮะ
ก็อย่างที่ทราบนะเป็นพระดังที่เคยมีข่าวมาตลอดในช่วงของเหตุการณ์คดีน้องชมพู่
กกอกมุกดาหารวันนี้ก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้ว
โอ้โหทีแรกนี่ผู้คนนี่ศรัทธากราบไหว้นับถือ
ใช่ค่ะเคยให้ลงให้เลขแม่นอะไรแบบนี้
ไม่รู้ยังไงอีท่าไหนไปถึงขนาดนี้เลย